ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สองหนุ่มสาวขี่รถจักรยานยนต์จะกลับหอพัก
ถูกกระบะเฉียวชนจนล้มเป็นประกายไฟพึบขึ้นมาเลยครับ
สุดท้ายกระบะก็หลบหนีไปสองคนนี้ก็บาดเจ็บ

คือรถมันคูดกับถนนจนเป็นประกายไฟ

เขาก็เจ็บกันทั้งคู่นะครับนี่คือภาพวงจรปิด
เป็นนาทีชีวิตที่กระบะขับมาด้วยความเร็วเฉียวชน
รถจักรยานยนต์จนล้มถลายไปตามถนนจนเกิดเป็นประกายไฟพึบขึ้นไป
เพราะรถจักรยานยนต์มันคูดกับถนนที่เป็นพื้นปูนนะครับ
แต่กระบะนั้นไม่สนใจขับหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหตุการณ์มันเกิดที่ถนนสายสามสี่สี่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
คนเจ็บสองคนคือนายพาทิตยอดอินมีแผลตามร่างกาย
แล้วก็นางสาวพรสุดาปวนบุญนำคิ้วขวาแตกฉีกขาดด้วย
ใบหน้าก็ปูดบวมแล้วก็มีแผลถลอกตามแขนแล้วก็ขา
กู้ภัยมูลนิธิศิลธรรมสมาคมบ้านบึงก็ต้องเข้าไปช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์ขี่มาก็ชิดซ้ายตามปกติ
ก็ขับดีส่วนกระบะเนี่ยขับมาข้างหลังจู่ไปเฉียวชนเขาล้มกลิ้ง
ตอนนั้นเขามัวแต่ห่วงคนเจ็บก็เลยไม่ได้ดูว่ากระบะยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไร
อะไรก็เลยมองไม่เห็นนะแต่ว่าขับมุ่งหน้าไปแยกหนองชาติ
ส่วนคนขับรถเก่งที่ตามหลังมาบอกว่ารถกระบะเนี่ยขับสายด้วยนะ
สายไปสายมาเหมือนคนเมาสุดท้ายก็ไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์เข้า
เขาก็ขับไล่ตามกระบะไปจนถึงยูเทิร์นโรงเรียนจุฬาพร
กระบะเลี้ยวหายไปเขาตามไม่ทัน
รับผิดชอบแล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป